เลิกหรือไม่เลิกหรือยังไงอยากฟังจากปากเบลเลยค่ะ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

รายละเอียดแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งตัวเบลแล้วก็ตัวพี่คนที่

อยู่แล้วใช่ไหมคะลูกในฐานะแฟน
เรามาตัวปรับสถานะแล้วกันนะคะ

ก็
ได้มีการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ได้ตกลงกับพี่เวียยังไงบ้างคะเบลเพราะว่าเหมือนอย่างก่อนตอนที่พี่เขาจะบินไปถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็ยัง
เบลก็ยังไปส่งคนก็เลยคิดว่าเออยังปกติดี
ก็ในส่วนของรายละเอียดเบลขอเออไม่ลงในเรื่องของรายละเอียดละกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับทั้งตัวเบลเองตัวพี่เขาถ้าถามเบลเบลยินดีตอบในส่วนของเบลแต่ถ้าเป็นส่วนของพี่เขาก็เอออยากจะเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เขาด้วย เบลเบล

ยังไม่ไม่ตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือความจริงแล้วเออมันก็มีการมีการพูดคุยกันมาแหละค่ะใช่แล้วก็กว่าจะมาถึงจุด
ได้แล้วก็ผ่านการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้ว กี่ครั้งครับเดี๋ยว

ทางแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆแล้วมันก็มันก็ตอบยากค่ะแต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคน

กับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเป็นเรื่องนี้

นอนค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เราคิดเห็นเหมือนกันเรามีมุมมองแบบเดียวกัน
หน้านี้พี่เวียก็พูดว่าอยากจะแต่งงานกับเบลล่า

ตัวเราเองไม่ค่อยมันดูแบบเราตัวเองคิดไหม
ใช่ค่ะก็ก็คือเป็น

ค่ะทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแล้วก็ผ่านการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่กว่าจะผ่านระยะเวลานั้นมามันยากไหมเบล ก็
คือถ้าถามว่ายากไหมมันก็ทุกอย่างมีผลนะคะ
เราทั้งสองคนก็ไม่ได้มีฐานะกันเท่าไหร่ มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมแม่หลายคนก็ลุ้นว่าแบบ
เออแฟนแฟนคลับ

ดายเสียดายคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเรามีโอกาสจะกลับ
ได้ค่ะเอาทีละคำตอบแล้วกันนะคะคือคือถ้าถามคือทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคนนะคะคือเอ่อถ้าในอนาคตเบล
ก็คงตอบไม่ได้นะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เราสองคนตัดสินใจแบบนี้แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน
มีการพูดคุยติดต่อกับพี่เขาในฐานะ
ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ เบลเบลคือยืนยันว่า

ณวันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่นค่ะเป็นเรื่องของเราสองคน อ่า แล้วเรื่องการ move on อะ

ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้
ก็ความความจริงไม่ได้เจอกันมาสักพักนึงแล้วค่ะ
แล้วก็การดูหลายทุกอย่างที่เขาทำงานเขาจะเจียบกับผู้สามารถ

ไม่เกิดมาแล้ว

มันเป็นภาพเมื่อปีเออหลายปีที่แล้วแล้วค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่ว่ามีคนเห็น

รถพี่เขาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้เจอพี่เวียร์

ไม่ค่ะไม่ได้เจอกันแบบนั้นค่ะ
เบลจ๋าอะไรที่มันทำให้เราเหมือน

ที่ความเข้าใจกันของคนทั้งสอง

บนบนเพจรับหมดแล้วก็อยู่
ค่ะความเข้าใจนะคะ แปลว่าก่อนที่เบลจะตัดสินใจ
มาให้สัมภาษณ์วันนี้ได้มีการพูดคุยกันไหม ก็เออเรื่องราวทั้งหมดผ่านการพูดคุยกันมาหมดแล้ว คือพี่เวียเขาว่าอะไร

คุยกับเขาเรื่องที่แบบเออต่างคนต่างมอง ก็คือเออที่จริง
เราก็เหมือนเราก็พูดคุยกันหมดทุก
ทั้งสองฝ่ายก็เป็นแบบเหมือนมันเป็น
ความความเข้าใจตรงกัน ตลอดระยะเวลา

ทั้งสองคนอะ ก็คือก็เออมันเป็นระยะเวลาที่
แต่ว่าคือเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กันมาตลอดนะคะฉะนั้นไม่ว่าในวันนี้มันจะอยู่ในสถานะไหนเบลว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเกิดว่า เขาจะ move on ไป ตัวเราเป็นยังไงเราโอเคไหม ค่ะก็ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเบลอยากยืนยันคำเดิมว่า
ราคาแตกขนาดนี้กับชีวิตเราค่ะ

จิตใจเราตอนนี้เป็นไง คือเออเรา

ก็เยอะเนาะโบก็อยากแบบทุ่มเททำงาน

ถ้าเป็นเอ่อ
ในครอบครัวก็จะแชร์กันอยู่แล้วโดยเฉพาะ

ตกใจตกใจ

ตอบได้

ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วกันนะคะ

นั่นแหละฮะเราเข้าใจชัดเจนว่า
เรียกว่าใช้ว่าปรับลดสถานะเวียเลย
ค่ะก็เขาใช้คำว่าพี่น้องขึ้นมาเลย
คือหมายถึงว่าคบกันมาถึงจุดหนึ่ง
ที่แบบมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
นักข่าวสายบันเทิงเชิญฮะ
เชิญเลยหนู กำลังนี่อยู่ สรุป
ก็คือดูจากที่น้องตอบก็คือ
นักข่าวคำถามแรกที่ถามไปก็ชัดเจนแหละ

ก็คือชัดเจนก็คือทัศนคติไม่ตรงกัน

แล้วตอนนี้ก็คือถามว่าเสียดายเวลาไหม
เขาก็พูดยากอะแม่
แต่เขาพูดว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีเมื่อกี้เขาขึ้นต้นมาว่าแบบนั้น อืม จากนี้ไปก็ขอแหละเหมือนขอตอบไปลงเวลาค่ะ ขอไม่ลงรายละเอียดอะไรนะคะ
ประมาณนี้ อ่าแต่ว่าในส่วนของพี่เวียเมื่อกี้ที่นักข่าวไปถามน้องน้องก็บอกว่า
ในส่วนของพี่เวียก็รอฟังจากพี่เวียดี กว่าตัวน้องเขาไม่อยากพูดเห็นบอกพี่อืม
วันนี้เขาก็ต้องการตอบค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า
สถานะตามข่าวตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง
แต่ก็คืออย่างที่น้องเขาตอบไปหมดแล้ว ค่ะ
อย่างที่บอกอ้าวความจริงเลิกกันมานานแล้วหรือเปล่า
ซึ่งน้องเขาก็ตอบว่ามันก็เริ่มระหองระแหงกันมา
แบบเหมือนมีไม่เข้าใจกันใช่ไหมเมย์ที่เขาใช้คำพูดยังไง
ตั้งแต่กลับมาจากถ่ายหนังถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย
ก็พยายามคุยพยายามปรับด้วยความเข้าใจแล้ว

ฉันจะมีผัวกับเขาเหรอฉันก็ไม่เคยมี

ไปเข้าใจไหมล่ะใครมีแฟนมีอะไรเราก็ไม่เข้าใจแล้ว

นั่งใกล้ปิดหน้าปิดตาเพราะว่าถ้านั่งไกลหน้ามือไม่ถึงไง